ข่าวเรื่องของเสือดำ

โดยเฉพาะเรื่องของคดีติดสินบน

ติดสินบนเราก็ต้องดูความคืบหน้าไป

เขาก็ออกมาเรียกร้องเหมือนกัน

อะไรคือเป่าคดีเสือดำ

ถ้าหลุดคดี

หายไปหายไปกับตา

คนเขาก็จะมาลงถนนเองแหละลงถนน
เรียกร้องความยุติธรรมให้กับเสือดำเอง
ส่วนกรณีติดสินบนนี่มันมาจากไหน
มันมาจากคลิปเสียงในช่วงที่มีการเข้าจับกลุ่มไหมคะ
พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับจะส่งของมาให้ให้ทั้งรถเลยอะไรแบบนี้
ผู้การปปยืนยันการดำเนินคดี
กับนายเปรมชัยเกี่ยวกับการติดสินบน
หากหัวหน้าวิเชียนให้การยืนยัน
ก็เพียงพอที่จะดำเนินคดีได้ไม่ต้องพึ่งคลิปก็ได้
คลิปมันจะไม่มีหรือว่าคลิปเสียงมันถูกลบไปแล้วหรือจะหายไปไหนไม่เป็นไร ใช่
รอให้หัวหน้าวิเชียนมายืนยัน
มาพูดเองเลยมาให้การเองเลย
และประพฤติมิชอบในวงราชการหรือปป
เปิดเผยความคืบหน้าในคดีนี้บอกว่าตอนนี้
จะต้องรอสอบปากคำนายวิเชียนชินวงศ
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตก
ว่าจะยืนยันให้ปากคำเช่นเดิมหรือไม่
ก่อนจะเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาคนในคลิปเสียงที่ติดสินบน
จะมีการเรียก เจ็ด มีนาคมนี้นะคะ

แล้วก็จะลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุด้วย
ไปสอบปากคำผู้กล่าวหาให้ครบถ้วน
จากนั้นจะพิจารณาออกหมายเรียกนายเปรมชัย
เข้าให้ปากคำและรับทราบข้อกล่าวหาต่อไปค่ะ

ปปค่ะ ก็ต้อง

ให้มันได้ความละเอียดชัดเจนก่อนนะ
แล้วก็จะมีหมายเรียกผู้ต้องหาอีกทีหนึ่ง

ที่ที่ทำงานคุณวิเชียนเราจะไปนู่นเลย
แล้วไหนเราก็ไปดูที่เกิดเหตุไปดูอะไรหมดเลย
ว่าเขานั่งกันเรียกกันอยู่ตรงไหนยังไง

เรายังขาดในส่วนไหนอีกไหมคะ?

เรียกว่าตอนนี้ครบถ้วน
ไม่มีปัญหาถ้ามันเป็นไปตามที่ให้แจ้งไว้

บอกว่ากรณีคลิปเสียงหลักฐานที่หายไป

ลักษณะคล้ายกับเป็นการต่อรอง

บอกไม่กระทบต่อการแจ้งความเอาผิดกับนายเปรมชัย
เพราะคดีนี้หากเพียงมีนายวิเชียนยืนยันคนเดียว

มีเหตุมีผลพอที่ขณะนั้น
จะติดสินบนหรือไม่
และวันพรุ่งนี้นะคะหัวหน้าวิเชียน
และผู้ช่วยของหัวหน้าวิเชียนซึ่ง
ผู้ช่วยเป็นเจ้าของโทรศัพท์มือถือ
ซึ่งคาดว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือที่บันทึกเสียงคลิปเสียงเนี่ย
จะเข้าให้ปากคำเพิ่มเติม

ก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดเผยออกมาแล้วว่า
ในคลิปเสียงไม่ใช่เสียงของนายเปรมชัย
แล้วก็ไม่ใช่เสียงของหัวหน้าวิเชียน
ก็ต้องดูกันต่อไปว่าเป็นเสียงของใครอย่างไรกันแน่
แต่ที่สำคัญโทรศัพท์เป็นของผู้ช่วยหัวหน้า
พรุ่งนี้ก็จะเข้ามาให้ข้อมูลเหมือนกัน
ส่วนที่บอกว่าในคลิปเสียงหรือข้อความเสียง
ว่าจะมีการเสนอให้อะไรต่างนานาเนี่ย
มันจะเข้าข่ายการติดสินบนหรือไม่
จะมีเหตุผลเพียงพอหรือไม่นั้น

ไม่ว่าจะต้องดูเรื่องของบรรยากาศขณะนั้นในการที่คุยกัน
กำลังถูกจับอยู่หรือเปล่า

และทีนี้เขาบอกว่าคำว่าติดสินบน

เงินใต้โต๊ะหรือว่าเสนออะไรที่มันดูมีค่ากว่านั้น
แต่ในช่วงของคลิปเขาบอกมันเป็นเรื่องของไฟฉาย

พูดถึงเรื่องของไฟฉายหรือว่าอุปกรณ์ที่เจ้าหน้าที่
จะใช้ในการเดินทางอยู่ในป่านี่นะคะ
ข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้พลตำรวจตรีกมลบอกว่า
หลักการทั่วไปหากสิ่งของที่มอบให้
ราคาไม่เกิน สามพัน บาท อันนี้คุ้นคุ้นไหมคะ?

ซึ่งไม่ใช่สินบนสามารถรับได้
หากรับมาทำในหน้าที่แต่หากราคาเกิน
สามารถรายงานผู้บังคับบัญชาเพื่อความบริสุทธิ์ใจได้
ส่วนกรณีที่เกิดขึ้นจะเข้าข่ายความผิดหรือไม่
ต้องรอสอบสวนหากเข้าองค์ประกอบ

ใช่ที่ผมเล่าให้ฟังไปนะมันต้องเข้าองค์ประกอบอะไรบ้าง
นะครับ พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้พูดถึงเรื่องการดำเนินคดีนี้เหมือนกัน
เพราะว่าท่านก็รับผิดชอบถึงเรื่องของคดีนี้
มีประเด็นเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการไหว้เนี่ยนะคะ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่าการดำเนินคดี
ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องการทุจริตติดสินบนเจ้าพนักงานนี่แหละ
คดีเดียวกันที่นายวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรมาร้องทุกข์ไว้

โดยพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการเรียกเจ้าหน้าที่อุทยานมาให้ข้อมูลในฐานะผู้ร้องเพื่อเอาผิดกับนายเปรมชัย
ครับเมื่อวานรองพบตรก็ตอบหลายเรื่องนะตอบความคืบหน้าคดีนะครับ
บอกว่าการสอบสวนในวันที่สองมีนาคมเป็นประโยชน์
สื่อข่าวถามว่าครบถ้วนสมบูรณ์หรือยังล่ะ
รองศิวราบอกว่าตอบไม่ได้
เป็นเรื่องของการสอบประกอบสำนวนตามระเบียบ

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ตอบคำถามคือเรื่องของงาช้าง
งาช้างที่ไปพบที่บ้านของนายเปรมชัยเนี่ยนะคะ
ตรวจยึดได้อยู่ในซอยศูนย์วิจัย
เบื้องต้นยังไม่ได้รับรายงานอย่างเป็นทางการจากกรมอุทยาน
ว่าเป็นงาช้างสัญชาติใด
แต่มีรายงานว่าไม่ใช่งาช้างไทย
คือถ้าไม่ใช่งาช้างไทยนี่ผิดกฎหมายแน่นอน

ที่เป็นผู้รับจดแจ้งขึ้นทะเบียนงาช้าง

เพราะมีชื่อเป็นผู้จดแจ้งเป็นเจ้าของงาช้างนี้
จะต้องเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสนมักกษัน
ในฐานะผู้เสียหายให้ดำเนินคดีกับภรรยาของนายเปรมชัย
แล้วก็ยืนยันไม่ได้ให้ความช่วยเหลือนายเปรมชัย
พ้นผิดจากการครอบครองงาช้าง

ชื่อที่จดแจ้งกับกรมอุทยานเป็นชื่อของนายเปรมชัย

จึงไม่สามารถดำเนินคดีกับนายเปรมชัยในข้อหานี้ได้
แล้วเมื่อวานก็ย้ำคำตอบเรื่องของข้อหาทารุณกรรมสัตว

ก็บอกว่านี่แหละตำรวจต้องดู
ถ้ามันเข้าข่ายข้อกฎหมายถึงจะรับแจ้งได้ไง
และอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการทำงานที่หลายคนก็โจมตี

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกรณีที่คุณศรีสุวรรณจัญญา
ออกมาพูดบอกว่าให้ตั้งคณะกรรมการ

รองพบตรพลตำรวจเอกศิวราบอกว่า
จะทำอะไรก็ทำไปเถอะ
ยินดีให้ตรวจสอบแต่อย่าให้ผิดกฎหมายแล้วกัน

และคำพูดเด็ดของพลตำรวจเอกศิวราคือ
การจะไหว้ใครไม่ไหว้ใครสำนวนไม่เปลี่ยน
แล้วเมื่อวานพบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะ
ถึงการทำงานของพลตำรวจเอกศีวราหลายคนไปถามท่าน
พลตำรวจเอกศิวราทำงานราชช้าหรือเปล่า
ผบตรบิ๊กแป๊ะบอกว่าไม่ผมยังเชื่อมั่นเชื่อใจในการทำงานของรองผบตรท่านนี้